ตอนนี้เนี่ยการเดินทางกลับมาดูภาพกันหน่อยนะครับ
เจียมศักดิ์วังเอกคุณแม่หนูรัฐวังเอกครับ
เดินทางไปต้อนรับลูกของตัวเองนะครับ
มีน้องเก๋ด้วยพัชรีวัลกัณหาภรรยา
ที่มารอต้อนรับทางเจ้าแหลมนะครับ
ครับก็หอมไปฟอดหนึ่งนะ
นี่ครับโอ้พี่ดูช็อตสำคัญนะ

กี่ปีนะ สิบสาม ปีคบกันมาโอ้โห ว่าเขา

มาหางานทำลำบากมาด้วยกันเลยนะครับ
เบื้องต้นมีเงินสนับสนุนแล้ว

ก็บอกว่าจะผลักดันให้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ด้วยคนที่ห้านะครับ โอ้ครับ

ครับ เดี๋ยวดูว่าคนที่ห้าไปทำยังไง ระหว่างทุกคนร้องเพลงก็สิ จะได้ร้องไหม
เกตก็ต่อย ต่อย ก็ร้องร้องได้ก็ร้องไปทนได้ก็ทนไปต่อยไปเรื่อย ต่อยคนที่ร้อง
ใช่นะคุณ เขาบอกว่าสโลแกนก็อย่างที่ทราบกันนะครับ พลังฮึดสู้ของคนไทย ก็เหมาะมากเลยกับกับเจ้าแหลมเนี่ยนะครับ ค่ะ
จากการที่ชีวิตของเขานั้นค่อนข้างจะต่อสู้มาอย่างหนัก

ทานอะไร คุณแม่เตรียมมาหนูนาผัดเผ็ด

มีงานมีการทำอย่างแรกนะครับก่อนที่จะไปตรงนั้น
วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ก็มีการเชิญศรีสะเกดไปเข้าพบนะครับพร้อมกับนางกรอบการพัฒนาวรางกูล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่ทำเนียบรัฐบาล

แล้วก็เจ้าแหลมก็มีการบอกผ่านสื่อเหมือนกัน
อยากจะขอร้องให้กับบิ๊กตู่หารู่ทางหน่อย
ในการเข้ารับราชการตำรวจตามที่ไฟฝันเอาไว้ครับ

วันที่ ยี่สิบแปดเนี่ยครับมีโอกาสได้เข้าพบท่านนายกมีอะไรอยากฝากไปคุยยังมีอะไรอยากไปคุยกับท่านบ้างไหมครับที่แบบเป็นเรื่องส่วนตัวพิเศษ อยากขออะไรเป็นพิเศษกับท่านไหมอ๋อไม่ไม่อยากให้เอ่อ ติดยศให้
ครับผม

ครับก็ล่าสุดมีการสอบถามแล้วครับ

พลตรวจตีสุรเดชเด่นธรรมเป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดศรีสะเกษ
ก็นำเรื่องนี้ไปพูดนะครับกับทางพลตรวจเอก
จากทิพย์ชายจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ว่าเป็นยังไงเรียนที่ไหนนะครับเจ้าแหลมก็จบมหกนะครับ
ก็จบจากศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนในอำเภออุทุมพรพิสัย

ถ้าเกิดว่าจะเป็นตำรวจได้ก็ต้องเป็นนายตำรวจในชั้นประทวน

คือความฝันในการเป็นตำรวจเนี่ยผมว่าน่าจะพอช่วยเหลือกันได้นะ

แล้วก็อาจจะอยู่ในสังกัดของกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดศรีสะเกด
ตอนนี้อยู่ที่แหลมแล้วว่าแหลมจะเอายังไงนะครับ คุณแหลมนี่จริงๆชื่อเขาชื่อตั้ม เดี๋ยวยังไงมีโอกาสก็คงจะได้เห็นตำรวจหมัดหนักอีกหนึ่งคนนะ ครับแต่เคสนี้ ไม่ค่อยเกิดบ่อยเพราะปกติเขาจะให้นักกีฬาสมัครเล่น นะครับที่เป็นพวกนักยกน้ำหนักหรือว่านักมวย อะฮะครับ โอ้โฮ อืมครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะมีโอกาสไหม

เทศบาลตะบนแต้นะครับเขาบอกว่าก็น่าจะยิ่งใหญ่ในช่วงสงกราน

ก็จะมีการแห่รอบเมืองช่วงเย็นมีการนำช้างสิบเชือก

แล้วก็มีรางวัลพิเศษเพิ่มเติมตรงนั้นเดี๋ยวเขาว่าอีกที

เพราะว่ามันมีการจัดงานประจำปีจังหวัดในช่วงนั้นพอดี

ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับผู้แพ้โรมันกอนซาเลสนะครับ

เดินทางกลับนิคารากัวบ้านเกิดของเขา
หลายคนก็เชื่อว่าทางโรมันไม่ได้แพ้ศรีสะเกด

อยากจะรีบแก้มือกับศรีสะเกดให้เร็วที่สุด
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ชกในเร็ววันนี้
ก็เดี๋ยวจะขอพักผ่อนสักระยะหนึ่งแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
จริงเชื่อเถอะครับตอนนี้อเมริกาเนี่ย
ตัวนักมวยในรุ่น๑๑๕ปอนด์ถือว่าเป็นของขายดีแล้ว

แล้วก็ทางฝั่งไทยมีศรีสะเกด

แล้วก็คาลอสคุเวดาสที่อาจจะมีโอกาสเจอศรีสะเกด
ก็เป็นยอดมวยเหมือนกันดังนั้น สี่ห้า คนนี้
หมุนชกกันในอเมริกาเจอกันเองนะครับ
ผัดกันแพ้ผัดกันชนะเนี่ยมีคนอยากดู

จะมีคุยดาสคนเดียวที่เป็นมวยที่เดินหนี
ดังนั้นเนี่ยโอกาสของศรีสะเกดที่จะเจอกับอิโนริเอก
หรือว่าเจอกอนซาเลสอีกครั้งหนึ่งมีโอกาสสูงมาก
ก็ไขว้กันไปไขว้กันมาคนดูอยากดูแหละ

ชอบอะไรมันเดินสู้กันนะไม่ชอบคนหนี
ถ้าเป็นคนดูมวยที่เมกะมวยโลกจากอเมริกา